ข้องใจสองขวบดับเลือดคั่งในสมอง
ตอนนี้ญาติติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของเด็กชายคนหนึ่ง

หลังจากที่ปู่และย่านำตัวน้องนายไปฝากเลี้ยงไว้ที่สถาน

เลี้ยงเด็กขนาดนี้ไม่ไหว

แต่ปรากฏว่าน้องนายเด็กวัยขวบ

สมองกระทบกระเทือนจากการถูกของแข็ง

ต้องหาสาเหตุให้เจอให้ได้นะครับ
ว่าทำไมหลานถึงตายนะครับ

ตำบลบางปรอกอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
มีการตั้งศพของเด็กชายธนากร

ที่เสียชีวิตจากสาเหตุเลือดข้างในสมอง
โดยมีนายอนันตศักดิ์เอี่ยมดีเลิศหรือว่าคุณปู่
แล้วก็นางสาวสุดารัฐฤทธโพคุณย่า
ได้จัดงานศพให้กับน้องนายนะครับ

แม่ของน้องนายเสียชีวิตไปแล้ว
ขณะที่น้องนายอายุแค่หกเดือนเท่านั้นเอง
ส่วนพ่อของน้องนายก็ถูกคุมขังในเรือนจำนะครับ
น้องนายมีพี่ชายอีกคนชื่อน้องนัท

ปู่กับย่าก็รับน้องนัทมาดูแลไว้
ก็เป็นหลานชายคนหนึ่งนะแต่ทีนี้
ก็รับน้องนายมาดูในช่วงต้นเหมือนกัน
มาดูแลไว้เพราะว่าแม่ก็เสียไปแล้ว
พ่อก็ถูกขังนะครับก็ไม่รู้จะทำยังไงกับหลานสองคน
ก็ต้องรับดูแลไว้แต่ทีนี้ล่ะครับ
น้องนายเนี่ยเด็กมากอายุแค่หนึ่งขวบกว่านะครับ
ปู่กับย่าก็ดูแลเด็กไม่ไหว
ก็เลยนำน้องนายไปฝากเลี้ยงไว้ที่บ้านเด็กอ่อนรังสิต
เมื่อวันที่สิบสี่มิถุนายนที่ผ่านมา

คือเมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมานี้เอง
คุณปู่กับคุณย่าก็เดินทางไปเยี่ยมหลานชายที่บ้านเด็กอ่อนบรังสิต
พบว่าน้องนายไม่ค่อยร่าเริงเหมือนเดิม
แล้วก็รูปร่างนะสังเกตเห็นได้ชัดเลยคือผอมลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
ตอนนั้นคุณปู่และย่าก็ยังไม่เอกใจอะไร
ต่อมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับเกิดเหตุสลดใจขึ้นกับครอบครัว
เพราะว่าน้องนัทเด็กชายวัยสิบเอ็ดขวบซึ่งเป็นพี่ชายของน้องนายนะคุณ

นี่ทางครอบครัวก็สูญเสียหลานไปแล้วหนึ่งคน
แล้วก็มีข่าวเศร้าพ่วงเข้ามาอีกนะครับ
เพราะว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่บ้านเด็กอ่อนรังสิต
โทรศัพท์มาแจ้งให้กับคุณปู่คุณย่าได้ฟัง
บอกว่าตอนนี้น้องนายมีอาการไม่สบายชักเกร็ง
ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลธัญบุรี
หลังจากนั้นนะครับคุณปู่คุณย่าก็รีบเดินทางไปเยี่ยมดูอาการของน้องนาย
เพราะว่าทางโรงพยาบาลธัญบุรีได้มีการส่งตัวน้องนาย
รักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลปฐุมธานี
เนื่องจากน้องนายมีเลือดข้างในสมองต้องผ่าตัดโดยด่วน
ทำให้ทุกคนรู้สึกแปลกใจนะครับว่าคุณปู่คุณย่าบอกว่าแปลกใจมาก
เด็กขนาดนี้ทำไมถึงมีเลือดข้างในสมองได้
เด็กขนาดนี้ทำไมอาการหนักถึงต้องเข้ารับการผ่าตัดเลยนะครับ
ทั้งที่ทางเจ้าหน้าที่บ้านเด็กอ่อนของรังสิตก็แจ้งว่าเด็กมีแค่อาการชักเกร็งเท่านั้นเอง
กระทั่งวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ปู่และย่าได้รับข่าวร้ายจากโรงพยาบาลปฐุมธานีว่าน้องนายได้เสียชีวิตแล้ว
ผลการชนะสูตรทางโรงพยาบาลระบุไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิต
ทำให้ญาติทุกคนรู้สึกเสียใจ แล้วก็มีความเคลือบแคลงสงสัยในการเสียชีวิตครั้งนี้ครับ
ก่อนที่จะเดินทางมาดูศพโดยมีตำรวจสพเมืองปฐุมธานีเดินทางมาร่วมชนะสูตรเบื้องต้นด้วย
ก่อนที่จะให้ศพนั้นส่งผ่าพิสูจน์ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
ในเวลาต่อมาคุณหมอที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ได้ระบุการเสียชีวิตของเด็กวัยหนึ่งขวบสิบเดือน
หรือว่าน้องนายคนนี้บอกว่าเกิดจากภาวะแทรกซ้อนจากการบาดเจ็บที่สมองจากศีรษะกระแทกของแข็งไม่มีคมนั่นเองครับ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

ครอบครัวนี้สูญเสียหลานไปทั้งสองคนเลย
คือน้องนัทแล้วก็น้องนายนะครับ